ท่องเที่ยวตามจับสามโชเฟอร์แท็กซี่หัวหมอคุณ
รับนักท่องเที่ยวแบบไม่ยอมกดมิเตอร์
ตามที่ยูทูปเบอร์ทำคลิปแชร์ต่อกันในโซเชียล
พบประวัติเคยทำผิดแบบนี้มาแล้ว
ลงโทษปรับไป หนึ่งพัน บาท พักใบอนุญาตขับรถไป สาม เดือน

เพราะยูทูปเบอร์เขาอยากจะทำคลิป

โชเฟอร์แท็กซี่มีพฤติกรรมอย่างไรบ้าง
แล้วก็ไปเจอโชเฟอร์แท็กซี่ที่มีพฤติกรรมไม่กดมิเตอร์
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาแฉในโลกโซเชียล
ไปดูคลิปที่กลุ่มยูทูปเบอร์เขาทำขึ้น
เพื่อให้เห็นพฤติกรรมของโชเฟอร์แท็กซี่กัน

ค่ะ ปลอมตัวเป็นชาวต่างชาติแล้วไปนั่งแท็กซี่และดูว่าจะโดนโกงหรือไม่ New yes, hotel หลังสวน you know how much how much four hundred baht now the traffic jam you sure Traffic jam four hundred cheap for you Okay okay okay how for you Okay, ห้าบาทเหรอ how much you pay? Where you going, my friend? You're the cheaper, the same same taxi. สาม

ไปเอ่ออีป่ายอีป่ายอีป่าย สูตรติดดิ ฮะ
Where you going? หลังสวนหลังสวน

we came 300 cheaper 800 100 3ปาย

คือเหมาอะคือเหมาเลยนะฮะ

ให้ไปส่งตามสถานที่ต่างเพื่อพิสูจน์ว่า

ผู้โดยสารที่เป็นชาวต่างชาติหรือเปล่า
โดยไม่มีการกดมิเตอร์จริงหรือเปล่า
หรือว่าเป็นการเหมาจ่ายจริงหรือเปล่า
รถแท็กซี่ในคลิป สาม คัน

แล้วก็เรียกค่าโดยสารแบบเหมาครับ

ทั้งพยายามล่อหลอกนักท่องเที่ยวด้วยสารพัดวิธี เพื่อให้จ่ายเงินแพงขึ้นนะครับ และคลิปนี้โด่งดังไปถึงตำรวจท่องเที่ยว

ประกอบด้วยนายสมยศอินสำโรงอายุ

นายพาสวุฒิจตุพรพรมวงอายุ สี่สิบแปด ปี

ในข้อหาเรียกเหมาค่าโดยสารโดยไม่กดมิเตอร์

เมื่อกี้อายุทยานะฮะ

ครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำผิดซ้ำอีก

พักใช้ใบขับขี่ยาว สาม เดือนนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นการล่อซื้อไหมคุณ ก็ล่อซื้อนะ เออนะฮะ ดูพฤติกรรมของโชเฟอร์นะครับ เออ ค่ะ